มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่นนทบุรีนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งขี่จักรยานข้ามถนนนะฮะ
ตรงจุดตรงนั้นเนี่ยมันมีทางกลับรถพอดี
จังหวะมาถึงกลางถนนเนี่ยโอ้โหถูกกระบะพุ่งชนอย่างจัง

คือชนเข้าไปเนี่ยอันนี้มุมหนึ่งนะนี่มุมตรงนี้ดูตรงมุมตรงนี้ก่อนนะครับ
โอ้โหกระเด็นเลยนะคะ แล้วดูอีกมุมหนึ่ง ช่วงจังหวะที่ถูกชนนะฮะ
ตอนชนจะไม่เห็นแต่ตอนกระเด็นถลายมาเนี่ยฮะ
สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับเป็นผู้หญิงวัยหกสิบหกปีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบางกรวยไซน้อยในพื้นที่หมู่สิบตำบลไซน้อย
จังหวัดนนทบุรีนะครับหลังจากเกิดเหตุทางกู้ภัยก็รีบมาช่วยกัน
ทางร่วมกระตันยูกับทางตำรวจนะครับที่มาดูที่เกิดเหตุ
จุดนี้เนี่ยเป็นฝั่งถนนฝั่งขาออกอำเภอไซน้อยนะฮะ
ผู้ที่ถูกชนเสียชีวิตแล้วนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึง
ชื่อนางชาดาธานธันวาพักดีอายุหกสิบหกปีนะครับ
จอดอยู่ห่างไปสักสามสิบเมตรนายวัชรวิทย์แก้วแกมศรีอายุยี่สิบสามเป็นคนขับ
เขาก็ยืนให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับโดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามถนนมุ่งหน้า
จะไปบางบัวทองจะไปคลองเจ็กนะครับเพื่อมาพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดกลับรถ
จักรยานยนต์ที่ อยู่ตรงจุดกลับรถเนี่ยขี่ออกมาคือคนขับกระบะบอกว่า
มันเป็นจังหวะที่ผมเบรกไม่ทันแล้วจังหวะขี่ตัดหน้าออกมา
เพื่อจะดูว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยตกลงแล้ว มันเป็นความประมาทหรือไม่ประมาท
แบบไหนอะไรยังไงแต่ว่าแจ้งข้อหาเบื้องต้นกับคนขับกระบะไว้ก่อนขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อ่านี่ฮะ จุดกลับรถตรงนี้นะฮะนี้
เดียวจังหวะ จังหวะเป็นจักรยานด้วยเนาะ ใช่ค่ะ